ขาหมูร้านนี้บอกเป็นขาหมูโบราณเจ้าเด็ด

ติดตามกันเลยในช่วง ตลอดกิน
ว้าว
เบื่อจังความอ้วนใครก็รู้แต่ก็ยังสั่ง
ขาหมูอยู่ดี
สั่งเลยจ้าร้านนี้ขาหมูแม่ศรีค่ะคุณผู้ชม
ดูดูสับหั่นโปะเข้าไปในข้าวสวยร้อน
โอ้โห โรยผักชีและคณะหน่อย

ร้านนี้นะคะขายมานานกว่าสามสิบปีค่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนเพชรเกษมตะบนท้ายช้าง
อำเภอเมืองจังหวัดพังงา
ขายมาสามสิบปีก็ต้องบอกว่าเป็นสูตรโบร่ำโบราณนะ
เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่รุ่นคุณยาย
สู่รุ่นลูกรุ่นหลานมาถึงสามรุ่นแล้วค่ะครับ
มาดูความดีงามของร้านนี้กันหน่อย
ว่ากันว่าสูตรการเคี่ยวขาหมูนี่นะ

เขาจะตุ๋นขาหมูให้มันนุ่มละมุนเปื่อยได้ที่
แต่ต้องมีความเด้งของหนังหมูอยู่

ขนาดของหนังหมูจะต้องไม่หนาเกินไปด้วยนะ
วัดขนาดมาเลือกมาชิ้นดีสวยแล้วก็ต้องเนื้อเนียนละเอียด

ลวกได้สียังสวยอยู่เลยอะ ครับ
ซึ่งทางร้านบอกว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างต้องคัดสรรอย่างดี
อย่างหมูเนี่ยนะจะต้องเป็นหมูที่อายุไม่อ่อนและไม่แก่เกินไป
จะให้ความมันและเนื้อมากกว่าขาหน้า เลือกมาแบบนี้วัน
แต่นอกจากขาหมูแล้วนะที่ร้านยังมีข้าวหมูแดงหมูกรอบข้าวมันไก่และก๋วยจั๊บด้วย
คุณเลือกเลยคุณอยากทานอะไรนะขายในราคาจานละ ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
เมนูน่าทานทั้งนั้นเลยเห็นไหม ส่วนเครื่องดื่มก็มีราคาสิบห้าบาทยี่สิบบาทแบบเนี้ย

ใช่ ที่จังหวัดพังงาเนี่ยเขาก็มีความชื่นชอบกันเยอะนะคะก็เลยโหวตให้เป็นอาหารเช้าประจำถิ่นในพื้นที่ด้วย
ผมเข้าใจแล้วสั่งขาหมูกินที่นี่แล้วอย่าลืมกาแฟเขาเป็น กาแฟสูตรโบราณ เออ

แล้วชาเขาก็ดีนี่พูดเหมือนเคยไปกินแล้วนะเนี่ย
เออมันก็เป็นสูตรที่กินด้วยกันได้แล้วร้านนี้เขาก็เป็นร้านที่มีสูตรเฉพาะของเขา
ใครสนใจไปลิ้มลองความอร่อยด้วยตัวเองบอกไว้ก่อนนะรายการเปิด
จะปิดเฉพาะวันอาทิตย์ช่วงต้นเดือนและกลางเดือน

โทรไปก่อนขาขาหมูแม่ศรีนะ

แล้วก็ฝากบอกเพิ่มเติมด้วยว่าร้านนี้เขารับทำข้าวกล่อง

ไม่ใช่ไปถึงบอกเอาเอาข้าวขาแม่ศรีไม่ได้นะ

โธ่จะกินขาแม่สีซะแล้ว จริงๆ ไม่ได้ หิวมากตอนนี้